ไขคดีหลอกอุ้มเผาทั้งเป็น
คุณผู้ชมดูนะดูรอยที่ไหม้อยู่ทั้งตัว
ไฟลวกแล้วก็มันถ้าภาษาหมอเขาเรียกมันมันเบิร์นหมดแล้วนะ
คุณผู้ชมดูดูคลิปก่อน
โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์ของร่างกายเนี่ย
ผมเป็นห่วงจริงนะผมบอกเลยผมเป็นห่วงกรณีนี้จริง
นี่คือนายวิชาหมีเฟื่องอายุหกสิบครับ
ถูกไฟไหม้เป็นแผลทั้งตัวแล้วนะ
อยู่ในสภาพหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับบริเวณ
บ่อปลาเก่านะครับริมมอเตอร์เวย์
ตะบนบางพึ่งอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
เขตรอยต่ออำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลพานทองครับ
โดยนายวิชานะครับให้การวกวนนะ
ว่าเขาเนี่ยอยู่ในตำบลนาป่านี่แหละ
ถูกคนไม่รู้จักพามาแล้วมาจุดไฟเผาจะฆ่าเขาให้ตาย
แล้วเขาเนี่ยวิ่งหนีออกจากกองไฟมาได้ครับ
ลุงโดนไฟไหม้ได้ไงเนี่ย มีคนเอาถังน้ำมันมาลุงลุงลุงลองลองตอบดิ
ลุงมาจากไหน นาป่า อ๋อ แล้วใครพามารู้ไหม ไม่รู้
ตำรวจสพพานทองตรวจสอบพบว่าก่อนเกิดเหตุนายวิชาญ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวนะครับแล้วก็ ไปไปจอดอยู่ตรงนี้
ส่วนจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับเขาพบพวกของ
เสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ถูกไฟไหม้ทิ้งอยู่ริมถนนนะ
นี่กองไฟยังติดอยู่เลยอะนะครับชาวบ้านในพื้นที่เล่า
บอกว่าปกติจะเห็นลุงวิชาเนี่ยแต่งชุดรอบพอ
ขี่รถจักรยายนผ่านหน้าบ้านเช้าเย็น
คาดว่าจะทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแถวนี้แหละ
เพราะไม่มีโรงงานอื่นนะครับแล้วที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่
ของนิคมอุตสาหกรรมไม่รู้ว่านายวิชาไปทำอะไร
แล้วพลาดเองหรือเปล่าหรือว่าแม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ยังไง
ตำรวจสพพันธองเนี่ยเขาบอกแล้วนะ ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นคนอื่นไม่เห็นอะไรเลยน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือเปล่า
หรือการทำร้ายตัวเองหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นอื่น
ทิ้งนะว่ามีคนจะมาทำเขาเนี่ยขณะที่
ตอนนี้ญาติมีไหมพี่ญาติก็ไม่มาแสดงตัวครับ
ยังไม่มีญาติมาแสดงตัวคนเจ็บตอนนี้รักษาอยู่ที่
โรงพยาบาลชนบุรีอาการค่อนข้างสาหัส
ผมเป็นห่วงจริงผมเห็นร่องรอยของบาดแผล
ทั้งตัวแบบนี้ผมเป็นห่วงจริงครับ